เราจะพาคุณผู้ชมไปที่กองปราบกันก่อนนะครับ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บินตรงไปที่ระนอง
แล้วก็นำตัวของสินแสโชกุล
เฮลีคอปเตอร์มาถึงกองปราบประมาณตอนสามทุ่ม
จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการในการสอบสวนของตำรวจ
เชื่อไหมครับว่าสอบสวนจนมาถึงเช้ามืดวันนี้

ต่อเนื่องทั้งคืนแล้วครับแล้วก็ยังจะมีกระบวนการ
ที่จะนำตัวของสินแสโชกุลไปฝากขังด้วย
ดังนั้นนะครับเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุด
กับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากกองบังคับการปราบปรามครับเชิญครับ เชิญค่ะ
เชิญครับ ถึงแม้ว่านางสาวโชกุนนั้นจะต้องถูกควบคุมตัว
ที่กองบังคับการปราบปรามต่อไปอีกหนึ่งคืนนะครับ

หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาพลตำรวจเอกศิวรารังสีพามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ควบคุมตัวนางสาวพสิทธิ์
อมรินทร์ชลาพิษหรือโชกุนกรรมการบริหารบริษัท
เวลเอฟเวอร์จำกัด มาทำการสอบปากคำ

ล่าสุดกระบวนการสอบสวนเพิ่งจะแล้วเสร็จ

โดยขณะนี้นางสาวโชกุลยังถูกควบคุมตัวอยู่

ครับ อย่างไรก็ตามนางสาวโชกุลจะถูกควบคุมตัวไว้

เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่สามารถนำตัวไปฝากขังไว้ที่ศาลอาญาได้
เนื่องจากตรงกับวันหยุดราชการครับ
ซึ่งขณะนี้นางสาวโชกุลยังถูกแจ้งความดำเนินคดี
เพียงหนึ่งข้อหาตามฐานความผิดฉ้อโกงประชาชน
ส่วนความผิดอื่นๆรวมถึงการแอบอ้างสถาบันนั้น
เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาแต่อย่างใดครับ
นอกจากนั้นยังพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึง สองพันห้า
นางสาวโชกุลได้ถูกแจ้งความดำเนินคดีก่อนหน้านี้แล้ว หก ข้อหา
ประกอบด้วยฉ้อโกงทรัพย์ สาม คดี

และยักยอกทรัพย์อีกหนึ่งคดีครับ
โดยมีมูลค่าความเสียหายรวมกันกว่า สิบ ล้านบาท
และการดำเนินคดีเกี่ยวกับการหลอกขายทัวร์ครั้งนี้
จะถือเป็นคดีที่เจ็ดตามฐานความผิดฉ้อโกงประชาชน
ซึ่งเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าเป็นคดีอาญาที่ไม่สามารถยอมความได้ครับ
ส่วนบรรยากาศตลอดช่วงเช้าวันนี้มีผู้เสียหายเริ่มเดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์กันอย่างต่อเนื่อง
หนึ่งในผู้เสียหายได้ให้ข้อมูลกับเรานะครับว่าตัวเองนั้นชอบท่องเที่ยวต่างประเทศ
และเคยเดินทางไปที่ฮ่องกงในราคาทัวร์ละ สองหมื่น บาท
ซึ่งมาถูกชักชวนให้ซื้อทัวร์เที่ยวประเทศญี่ปุ่นครั้งนี้ในราคาไม่ถึง หกพัน บาท
ก็ทำให้รู้สึกสนใจและพร้อมเดินทางในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้
โดยเธอเองก็ยืนยันว่าเงิน หกพัน บาทที่เสียไปครับ
ไม่เคยได้รับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรจากบริษัท
และคิดว่าเป็นการซื้อทัวร์เหมือนปกติทั่วไปเท่านั้น
โดยพนักงานสอบสวนได้ให้ข้อมูลกับเราอีกนะครับว่า
ตลอดเมื่อวานนี้มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความพร้อมเอกสารหลักฐานแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ คน

เพื่อแลกเปลี่ยนกับการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
มียอดรวมมากกว่า ห้าร้อย คนแล้วครับ
ซึ่งทีมข่าวเรายังคงติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ

เราก็จะรายงานกลับไปยังสถานีทันทีครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกองบังคับการปราบปรามครับ
ครับคุณผู้ชมครับตำรวจบอกแบบนี้

ต้องรีบไปแจ้งความนะไม่ต้องมาที่กองปราบอย่างเดียวก็ได้
แจ้งความได้ทุกสถานีตำรวจ
ทั้งภูทรทั้งนครบานที่ท่านได้รับความเสียหายนะครับ
บอกว่าเพราะว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่พยายามที่จะต้องอายัดทรัพย์สินของเครือข่าย
ให้ผู้เสียหายรีบแจ้งความเพราะอาจจะไม่มีสิทธิ์รับเขาเรียกรับเฉลี่ยเงินคืน
หลังตำรวจตามยึดกลับมาได้นะครับ

เมื่อวานมีทนายท่านหนึ่งเป็นผู้เสียหายด้วยบอกผมเป็นทนายเอง
ผมยังเสียหายผมยังถูกหลอกเลย
เอาล่ะไม่ต้องอายกันแล้วเราเปิดหน้ากันเถอะนะครับ
เพื่อที่จะได้ให้คดีนี้ยุติลง
แล้วก็จะได้รู้จำนวนผู้เสียหายแล้วก็ทรัพย์สินที่ถูกช่อกงอย่างแท้จริง
แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปที่อาจจะเป็นเหยื่อด้วยนะคะ